ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบนะคะ กรณีที่รัฐสภาได้นัดประชุมพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามในวันพรุ่งนี้
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรียืนยันไม่ขอก้าวล่วงการตัดสินใจ
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับฝ่ายนิติบัญญัติ พร้อมขอร้องอย่ามากล่าวอ้างว่าตนไปมีคำตอบ
เซ็นสั่งอะไรไปเพราะสั่งใครไม่ได้อยู่แล้ว
ล่าสุดที่ประชุมพรรคพลังประชารัฐได้ขอให้สสรอฟังการพิจารณาจากฝ่ายสภา
ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
โดยนางสาวพัชรินซามสิริพงศ์โฆษกพรรคระบุว่า
ถ้าหากมีการลงมติในวันพรุ่งนี้พรรคพลังประชารัฐอาจจะของดออกเสียง